คุณผู้ชมฮะตอนเด็กคุณเคยดูการ์ตูนไหม
ปัจจุบันเด็กก็ยังดูการ์ตูนกันอยู่
การ์ตูนทุกเรื่องนะฮะมีตัวละครที่ต้องภาคเสียง

และแน่นอนนักภาคฝีมือชะกาดชะกันของเรา
ก็คือน้าไก่กับน้าต๋อยจำได้ไหมฮะ
ถ้าเราดูแล้วก็รู้วงการเกี่ยวกับการภาคการ์ตูนเนี่ย
ก็จะรู้จักชื่อของคุณน้าทั้งสองท่านนี้
แต่ปรากฏว่าน้าไก่เสียชีวิตแล้วนะครับ

มีตัวการ์ตูนหลายเรื่องที่นักกายภาค
ให้ไปดูให้ไปฟังเสียงเรื่องหนึ่งนะฮะ ค่ะ ไม่ไหว ทำยังไงก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีอะ ใครไม่สนล่ะ เอามาส่งมา อย่ามางงสิรีบส่งมาแล้ว เบจิต้า เอาฮึ ได้การแล้ว
ที่สุดโงกุลกับเบจิต้าก็รวมร่างกัน เอาละสิ การต่อสู้ตัดสินชะตา นี่ฮะคุณผู้ชมฮะตัวเอกของดราก้อนบอลโงกุลเนี่ยน้า ต่อยเซมเบ้ให้เสียงภาคส่วนเบจิต้าที่คิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลานะฮะในดราก้อนบอลเนี่ยเป็นเจ้าชายไซย่าเผ่านักรบต่างดาวเนี่ยวันนี้แหละครับเป็นเสียงของนักไก่ นักไก่ก็คือคุณไกวันวัฒนไกรคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้ให้ดูเรื่องขค่ะ ค่ะ องการ์ตูนแต่
เราให้ดูเรื่องของน้าไก่ เพราะว่าน้าไก่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะ เนี่ยเฟซบุ๊กของวัฒนพลวัฒนไกรหลานชายของนายไกรวันวัฒนไกรนักพากย์เสียงการ์ตูนชื่อดังได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันนี้คุณนะ เวลาตีสี่ยี่สิบสี่นาทีลุงไกรใช่ค่ะ อืม วันวัฒนไกรได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีณโรงพยาบาลสามชุกนะครับสำหรับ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

นับเป็นร้อยร้อยเรื่องโยนมุกอะไรแกก็รับได้หมดเราพากย์ด้วยกันเกือบทุกวันแทบไม่มีวันหยุดนะครับเจอแกมากกว่าครอบครัวตัวเองซะอีกจึงเป็นเพื่อนกันทั้งในชีวิตจริงและในการ์ตูนคุณ แกมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังมานานแล้วนะฮะ แต่แกก็ไม่เคยมีความคิดที่จะวางใหม่ยังคงอยากอยู่กับการ์อืม ค่ะ ตูนในทุกวันทุกวัน ดีใจที่มีคนเนี่ยชื่นชมผลงานของแกมากขนาดนี้นะครับ อืม อืมใช่ค่ะ แล้วก็มีช่วงหลัง ๆ ไงที่น้าต๋อย